กติกาง่ายๆในการเล่นแก๊งป่วนด้วนราคาคือผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ควงคู่กันเข้ามาตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
จากของที่มาให้เลือกสามอย่างโดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้นตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย
หรือแบบที่สองคือผู้เข้าแข่งขันจะตอบได้สองครั้งคุณผู้ชมก็ชวนคนข้างๆมาทายกันได้คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของใช้ที่คุณเคยผ่านตาเราจะเอามาท้าดวลราคากับคุณที่นี่
สนับสนุนโดย Rejoice
น้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตอัลตร้า

นครเอา ไอ้ทำไมแต่งตัวแบบนี้เนี่ย เออ
เอาเป็นว่าในร้านมึงเนี่ยมีอะไรคลายร้อนไหม
แป้งตรางูคลาสสิก เย็นและราคาถูกถูก
ร้อนใช่ไหม นี่เลย ร้อน

เฮ้ย แล้วสามอย่างเนี่ย อันไหน
ราคาถูก ที่สุด ถูก ที่สุด

เจี๊ยบ original แล้วก็ body spray ล่าสุดนวัตกรรมใหม่คือทิชชู่แบบเย็น ไอ้นั่นยังห่วงเต้นอีก ครับ ครับ

ต้องบอกว่า รู้จัก อยู่แล้ว ทุกคนเนี่ยคนไทยเป๊กว่า รุ่นพี่เนี่ย ใช้แน่นอน นี่อันนี้แหม่มมา ใช้
ทุกวันนี้คนก็ยังนิยมใช้นะฮะอากาศร้อนต้องคิดถึงแป้งตางูก่อนเลย
นะครับแล้วก็ไอ้นี่ใหม่ล่าสุดน่าแสดงเพิ่งมาเป็นส เปรย์ อันนู้น นวัตกรรมใหม่ล่าสุด
อันนี้ใหม่ ล่าสุด อันนี้เพิ่งมาหลังหลังอันนี้ นะฮะ มา อันนี้มา นานแล้ว อันนี้เป็นbody spray ใช่ ใช่ ฮะ ใช่ อันเนี้ยน่าจะแพงพ่อ เพราะมันเป็นสเปรย์
อันเนี้ยแพง สเปรย์เนี่ยแพง ส่วนอันนี้ อันนี้ ก็น่าจะ แพง ด้วย หอม มัน ครับ นวัตกรรมใหม่ อันนี้ น่าจะ แพง
แพ็กเกจ การใช้สะดวกสบาย คือมันไม่มีสีเวลาทามัน ก็ไม่มีสีขาวอือหือ อือหือ เย็น
เย็นนานครึ่งชั่วโมงเลยนะเนี่ยถือว่า นานมากนะ ใช่
พี่เจี๊ยบ พี่แหม่ม เดี๋ยวเป๊กบอกก่อนคำถามข้อที่เจ็ดข้อนี้ของพี่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะแพง
มีมูลค่า ห้าหมื่น บาทผลิตภัณฑ์ทั้งสามชนิดของตรางูชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ข้อนี้คือข้อที่เจ็ดถ้าพี่ตอบถูกข้อนี้ข้อหน้าข้อที่แปด เงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งแสนบาท
หรือพี่จะสูญสิ้นทุกอย่างทั้งหมดให้กับผลิตภัณฑ์ของตรางู
ไม่นะใช้เข้ามาแต่เด็กนะอย่าหักหลังกัน อ่า
เป็นเอกฉันท์ เราเลือก ค่ะ แป้งเย็นตางูครับ
งั้นเป๊กขอเฉลยข้อสามก่อนค่ะ ผ้าเย็นตรางูค่ะนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของตรางูค่ะราคาอยู่ที่
เก้าสิบบาทค่ะ เก้าสิบบาท

ราคาของแป้งเย็นตรางูอยู่ที่

ต้องต่ำกว่า ต้องต่ำกว่าเท่านั้นค่ะ

แป้งเย็นตางูที่พี่เลือกนี่คือชิ้นที่ถูกที่
สุด
ผ่านข้อที่เจ็ดค่ะตอนนี้ทั้งคู่นะคะ

ห้าหมื่นบาท

เงินของพี่จะเพิ่มมูลค่า

เป๊กจะให้เงินพี่กลับบ้านไปครึ่งหนึ่ง
พี่สะสมมานั่นคือ สองหมื่นห้าพัน บาท
แต่ถ้าพี่ไปต่อพี่ตอบผิด

แจ็คพอร์ตแตกรับทันทีค่ะ

แสนกับกลับบ้านตัวเปล่า

นี้แล้ว กลับกลับบ้านตัวเปล่ามีสามช้อย
คนอย่างผมไม่เคยแพ้ใคร นะครับแปด ค่ะ
ข้อ เจ็ดข้อกำลังจะก้าวเข้าสู่ข้อที่
แปด ค่ะ ผมเดินมาเยอะแล้วครับเดินมาเหนื่อย แล้ว

นั้น ตัวช่วยอีกไหม?

ไม่มีอะไรเลยค่ะพี่มีเพียงกันและกันเท่านั้น
ไม่ได้มีอะไรจะเสียในเมื่อเราเดินมาขนาดนี้แล้ว
คะถ้าพี่ตอบผิดพี่เสียแน่นอนค่ะ
เงินที่พี่สะสมมาทั้งหมดศูนย์เปล่า

ผมว่า
ยังไงผมก็จะเดินต่อไป
ผมจะเดินต่อไปเดินให้ให้ถึงที่สุด

พี่จะหยุดหรือพี่จะไปต่อ

ถ้าเราหยุดเราก็ได้ตังค์นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปต่อใช่ไหม
ถ้าเราตอบผิดไม่เหลือสักบาทเลยนะ

พี่คะ เดี๋ยว
เมื่อกี้นี้พี่ยังมีพลังอำนาจบารมีอยู่เลยค่ะพี่
แป๊บเดียวเท่านั้นทำไมไฟของพี่มอดเร็วเหลือเกิน

จะไปเอาอะไรเยอะแยะครับแค่นี้ก็พอแล้ว
พี่คะพี่ไม่มีความคิดของตัวเองเลยเหรอคะเนี่ย
มีครับนี่ไงครับผมคิดได้ว่าผมควรหยุดครับผม

แล้วพูดมาดังพร้อมกันว่า
พี่จะหยุดหรือพี่จะไปต่อ

เดี๋ยวแม่มาใหม่นะเหนือเอาแค่นี้ก่อน

มีเงินที่สะสมมา ห้าหมื่น บาทค่ะ
นะคะก็ครึ่งหนึ่งอย่างที่เราบอกนะคะ

พัน บาท ตัดสินใจที่จะหยุดค่ะ

พี่คะสิ่งที่พี่พูดมาไม่มีความคิดพี่แม้แต่น้อยค่ะ

จะได้ได้ความรู้แล้วมาแข่งเกมกันใหม่ค่ะ

ถึงจะ
ไปไม่ถึงข้อแจ็คพอร์ตแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคุณเจี๊ยบคุณแหม่ม
โอกาสหน้าไว้มาร่วมสนุกกันใหม่ช่วงหน้าตัวเองพูดคำว่าฮิต

พบกับนางแบบสาวสวย ลืมเปิดโทรศัพท์ ถ่ายอะไรไม่ได้เรื่องเลยพี่ มึงถ่ายได้ชัดเลยเนี่ยถ่ายชัดหน่อย อะไรครับไปเล่นไปเล่น ผมว่าพี่กลับมากินทิฟฟี่